ในเมืองไทยเรามันไม่มีกฎหมายที่จะให้อุ้มบุญอยู่แล้ว
เนี่ยนะคะตำรวจสอบสวนกลางเขาก็นำกำลังค่ะ
ทลายแก๊งอุ้มบุญข้ามชาติเลยนะคะ
สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้เก้าราย
ก็มีชาวจีนสามีภรรยานี่แหละเป็นหัวหน้าขบวนการ
โดยจ้างใครจ้างหญิงไทยนะคะในการอุ้มบุญให้
แล้วก็จะพาไปคลอดที่จีนพลตำรวจตรีต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
นำกำลังตำรวจและเจ้าหน้าที่กว่า สองร้อย นายเนี่ยนะคะ ไปปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่รวม สิบ จุด
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
ปิดวงจรขบวนการรับจ้างตั้งคันหรืออุ้มบุญค่ะนี่นะคะดูสิคะ
กำลังเจ้าหน้าที่นะเข้าไปตรวจค้นภายในหมู่บ้านหรูสองหลัง
ในซอยนาคนิวาสสามสิบเจ็ดย่านลาดพร้าวไปพบเจ้าหลานและภรรยาชาวจีน
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญารัชดาภิเษกสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป
เพื่อกระทำผิดร้ายแรงอันเกี่ยวข้องกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ
และร่วมกันดำเนินการให้มีการตั้งคันแทนเพื่อประโยชน์ทางการค้า
ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยการอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ค่ะ
นายเจ้าหลานเนี่ยยอมรับบอกว่าเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
แต่เขาปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือในการนำไปตรวจค้นภายในบ้านนะคะ
ซึ่งจากการปิดล้อมสามารถจับกุมผู้ต้องหารายสำคัญได้ทั้งหมด เก้า ราย
เป็นชาวจีนสองรายชาวไทยอีกเจ็ดรายค่ะ พลตำรวจตรีต่อศักดิ์เนี่ยบอกว่า
ในเจ้าหลานเนี่ยทำธุรกิจเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์บังหน้านะ
แต่จริงแล้วคือทำธุรกิจอุ้มบุญนำหญิงไทยไปฝังตัวอ่อนที่ประเทศเพื่อนบ้านก่อน
แล้วก็นำกลับมาคือเหมือนกับให้เลี้ยงดูอุ้มบุญอยู่ในไทย
มีทั้งคลอดที่ไทยด้วยและไปคลอดที่จีนด้วย
แต่เนื่องจากช่วงนี้ประเทศจีนเนี่ยมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นี่ไง
ก็เลยทำให้ยังมีเด็กจำนวนนึงที่ยังคงติดค้างอยู่ในไทยนะคะ
พลตำรวจตรีวรวัฒน์วัฒนครบัญชากองเอ่อผู้บัญชาการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์เนี่ย
ก็บอกว่าหญิงไทยมารับจ้างตั้งครรภ์แทนก็จะได้รับค่าจ้างเนี่ยนะคะ
ประมาณสามแสนถึงสี่แสนห้าหมื่นบาทต่อครั้ง ใช่อ๋อแต่อุ้มท้องเก้าเดือน นะ
อันนี้เป็นค่าตอบแทนสำหรับหญิงที่มาตั้งคันแทนสามถึงสี่แสนบาท
ใช่ทางผลการสืบสวนยังพบด้วยว่าขบวนการนี้เนี่ยทำธุรกิจอุ้มบุญมา
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็คาดว่ามีผู้หญิงรับจ้างอุ้มบุญจำนวนกว่าร้อยรายนะคะ
กระจายอยู่ตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศเลยนะ ส่วนขบวนการนี้เนี่ยจะมีวิธีการนำเด็ก
ที่เกิดจากการอุ้มบุญไปทำอย่างไรต่ออันนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนไง
คือไม่รู้ว่าเขาเอาเด็กไปทำอะไรบางคนเขาก็บอกว่าเด็กเหล่านี้บางทีเอาอวัยวะไปขายต่อ
ไปช่วยต่อชีวิตหรืออาจจะเอาไปให้เลี้ยงดูถ้าอย่างนั้นมันก็เป็นเรื่องหนึ่งนะ
ใช่ใช่ เรื่องของการค้าอวัยวะมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะ ฟังเสียงของพลตำรวจตรีวรวัฒน์วัฒนครบัญชาหน่อยค่ะ
เราพบแม่เด็กซึ่งกำลังตั้งคันอยู่อยู่ในบ้านผู้ต้องหาอีกเจ็ดคนนะครับ
อีกเจ็ดคนนะครับรวมทั้งเราได้พบเด็กนะครับ
เด็กอายุยี่สิบสองวันกับสี่เดือนอีกสองคนอยู่ในบ้านผู้ต้องหา
ซึ่งเด็กเนี่ยนะครับจากการถามพี่เลี้ยงเนี่ยก็ยังยังไม่ทราบเลยพ่อแม่เป็นใครนะครับ
หญิงที่รับอุ้นบุญรายหนึ่งเนี่ยนะคะ ยอมรับบอกว่าเพิ่งไปรับการฝังเชื้ออสุจิที่สปปลาวมา
แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านพักหลังนี้เมื่อวานนี้เองพร้อมกับผู้หญิงอีกหกคน
แล้วเธอบอกว่าเธอเพิ่งทำเป็นครั้งแรกด้วยนะคะอันนี้เธอให้สัมภาษณ์มาฟังเสียงของหญิงที่รับจ้างอุ้มบุญหน่อยค่ะ มีคนแนะนำค่ะ อืม แนะนำแล้วเราอาเอก็ติดต่อเรามา ค่ะ เพราะว่าอยากต้องการเงินค่ะเลี้ยงลูกค่ะ ค่ะ ไม่มีตังค์ เลี้ยงลูกของเราเอง

หาวิธีการแบบนี้มันผิดกฎหมายก็รู้อยู่อะนะ
สำหรับผลปฏิบัติการบุกจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยก็ยังมีการตรวจยึดทรัพย์สินได้นะคะ
ซึ่งก็อาจจะเป็นทรัพย์ที่แปรสภาพมาจากการฟอกเงินกว่าร้อยล้านบาท

แล้วก็เชิญตัวแม่อุ้มบุญสิบห้ารายมาสอบปากคำ
จากนั้นจะมีการขยายผลจับกลุ่มเพิ่มเติมนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวนายหน้าหรือแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ย
ก็คือต้องกวาดล้างทั้งกระบวนการเลยนะคะ